และพาไปขอโชคลาภจากวัดวัดนี้

สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาไหว้พระขอพรไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ
ที่นี่ก็คือวัดสาขาอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งที่วัดสาขาแห่งนี้นะคะเป็นวัดท่องเที่ยวค่ะ
ก็จะมีมุมนะคะให้เราถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพิกัดเฮงนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าที่วัดนี้มีเยอะแยะมากมายไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นจะคืออะไรนะคะเดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยค่ะ
และพิกัดเฮงแรกของเราในวันนี้นะคะนี่เลยค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ซึ่งองค์ท้าเวสุวรรณที่วัดสาขาแห่งนี้ค่ะจะเป็นท้าเวสุวรรณหน้าทองนะคะ
ความศักดิ์สิทธิ์ค่ะต้องดูจากนี่เลยค่ะจำนวนของผ้านะคะที่มีคนค่ะนำมาถวายนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะต้องการมาขอพรนะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ
หรือว่าในเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะต้องมาจุดนี้ให้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าถ้ามาจุดนี้มาขอพรตรงนี้ด้วยความตั้งใจรับรองว่าเฮ่งปังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการไหว้องค์ท้าเวสุวรรณนะคะทางวัดนะคะเขาจะมีแผ่นแบบนี้นะคะ
เป็นผ้านะคะที่เอาไว้ผูกนะคะกับองค์ท้าเวสุวรรณค่ะก็จะมีหลายสีด้วยกันนะคะ
ซึ่งแต่ละสีค่ะจะมีความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะ
ต้องการจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ ต้องนี่เลยค่ะ เป็นผ้าสีแดงแบบนี้นะคะ
รับรองว่าดวงโชคลาภพุ่งปรี๊ดแน่นอนค่ะ
พิกัดเฮงจุดต่อมานะคะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อโตค่ะซึ่งอยู่ในวิหารแห่งนี้นะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาไหว้ขอพรหลวงพ่อโตเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
หลวงพ่อโตนะคะเป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ค่ะอยู่คู่วัดมาช้านานแล้วนะคะ
องค์หลวงพ่อค่ะเป็นศิลปะสมัยอู่ทองนะคะเป็นพระปางมารวิชัยค่ะ
เป็นพระที่มีตำนานมีความศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ

หลวงพ่อโตก็มีแบบเกิดเหตุในหมู่บ้านสาขาเนี่ยเกิดเพลิงไหม้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ร้านที่ว่าขายแก๊สขายน้ำมันเนี่ยเขาชาร์จแบตเกิดประกายไฟก็เกิดลุก
เรือดับเพลิงมาถึงเรือใช้ไม่ได้ก็มีชาวบ้านใช้กระป๋องสาดขึ้นไปดับไฟ
นี่ไฟก็เกิดลามไปห้าหลังหรือหกหลังเนี่ยมีชาวบ้านไปออกไปหากิน
เขามองมาในหมู่บ้านเขาเห็นกองฟ้าเปลวไฟอย่างเงี้ยแต่มองมาก็เห็นเป็นพระแก่ๆโอบอุ้มไฟไม่ให้ลาม
ไฟไหม้ครั้งนั้นก็ไม่ลามไปไหนเสร็จแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ได้ยินพระเสียงพระสวดมนต์กัน
ก็มาถามพระในวัดว่าเมื่อคืนไฟไหม้สวดมนต์กันเหรอพระท่านบอกว่าไม่ได้สวด
แล้วก็มาดูองค์ท่านเนี่ยแขนข้างเนี้ยจะดำ หน้าอกจะดำเหมือนไฟไหม้อะ
เหมือนกับมีรอยเขม่าอะไรใช่ไหมคะ แล้วในเรื่องของการขอพ
ขอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ส่วนมากก็หน้าที่งานการเจ็บไข้ได้ป่วยคนไหนจะขายที่ขายทางขายไม่ออกเลยเนี่ยก็เอา
โฉนดมาให้ท่านมามามาบนกล่าว สิ่งที่ทางบนท่านชอบมากที่สุดคือไข่ต้ม และแต่
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่น

เกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยขอท่านไม่ผิดหวัง
หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมค่ะที่จะต้องมาลอดโบสถ์และวิหารนะคะ

ตรงประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็นพระราหูใช่ไหมคะ

คือลาหูเนี่ยมันเป็นความเชื่อของบุคคล
คือว่าลาหูเข้าเนี่ยจะได้ความเดือดร้อน
ทีนี้ทางวัดก็เลยว่าเรามาสร้างราหู
รอดปากลาหูแล้วเราจะหมดทุกข์หมดโศก

ทั้งหมดสามแผ่นค่ะ แต่ว่าจะไปปิดตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่กับคุณอาเข้าไปได้เลยค่ะ
อันนี้ต้องเอาดอกไม้ใส่ถาดนี่แหละครับ
และทองเราเก็บไว้ครับปิดนี่หนึ่งแผ่น
นี่คือลูกนิมิตโบราณเป็นลูกเอก

ให้ดวงชะตาดีขึ้นใช่ไหม ใช่ครับ

ซึ่งชาวบ้านก็จะมาลอยบัวขอพร

เป็นพระสองพี่น้องพระบางห้ามญาติ

แต่ว่าสันนิษฐานว่าคงเป็นพระโบราณ

ตอนเจอนี่ก็คือหันหลังชนกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ

เต็มองค์ครับเต็มหมดไม่มีชำรุดทุกเต็มหมดเลย
น้าอ่อนคะตรงนี้นี่คืออะไรคะเนี่ยที่ยื่นออกมาเนี่ย
อันนี้คือฐานหลวงพ่อโตคือเรายกใช่ไหมฮะ
เราก็ตัดฐานครึ่งหนึ่งคนเราก็ปิดทองเพื่อฐานตัวเองฐานชีวิตฐาน
ดวงชะตา ได้ แข็งแกร่งขึ้น ม ค่ะ
บริเวณตรงนี้เราทำพิธีเพื่อไม่ให้คนเหยียบย่ำ
แล้วก็เจอพุทธรูปองค์นี้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เราเรียกกันเองนะหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยครับ ค่ะค่ะ
แขนท่านจะขาดตรงนี้อันนี้เราก็ให้กรมศิลปากรมาแต่งมาเติม
ที่เราปิดทองให้ปิดทองอะปิดอันนี้แผ่นหนึ่ง แล้วปิดฐานแผ่นหนึ่ง ครับ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เรานะคะทำการลอดโบสถ์ลอดวิหารลอดใต้องค์หลวงพ่อโตแล้วนะคะ
เราก็ต้องทำการลอใต้ท้องช้างค่ะเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล
ถ้าใครทำตามสเต็ปนี้รับรองว่าดวงดีแน่นอนค่ะ
และคุณผู้ชมคะด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือพระปางเอียงค่ะ
ถ้าเวลาใครที่มานะคะเขาก็จะมานิยมถ่ายรูปบ

หมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเห็งที่ไหนนะคะ
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

โอ้ดีมากเลย ต้องตามไปแล้วนะ

นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้กันเยอะเลยค่ะ